ส่วนนายกรัฐมนตรีตลอดทั้งวันนี้ก็ไปปฏิบัติราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ไปเป็นศักดิ์ขีพยานมอบหนังสืออนุญาตให้อยู่อาศัย
หรือว่าทำประโยชน์ในป่าสงวนแห่งชาติ
พร้อมกับให้สัมภาษณ์ถึงความจำเป็น
ที่จะต้องจับกลุ่มผู้โพสต์ข้อความโจมตีรัฐบาล
โดยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ระบุภายหลังเสร็จสิ้น
ปฏิบัติราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ถึงกรณีที่มีการจับกลุ่มนักเขียน
ที่จังหวัดขอนแก่นที่โพสต์วิจารณ์ทางการเมือง
ผ่านโซเชียลมีเดียโจมตีรัฐบาลโดยย้ำนะครับว่า
ทยอยดำเนินการจับกลุ่มไปเรื่อยโดยให้ตำรวจและกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ
พร้อมย้ำว่าถ้าไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่มีใครไปจับกลุ่ม
ถ้าผิดก็ก็รับโทษแล้วกันไม่ใช่ ศาลลงโทษมาผิดแล้วไม่รับโทษอีกหนีคดี
นั่นไปสอนคนแบบนั้นอย่ามาถามผมแบบนี้
เข้าใจป่ะเดี๋ยวคุณถามว่าคนเหล่านี้มันจะหนีออกนอกประเทศหรือเปล่า

กฎหมายเขาจับจับความผิดกฎหมายเนี่ยบอกละเมิดสิทธิ์มีสิทธิ์อะไรด่าคนอะ
คณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนโครงการหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์
จังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของโครงการหลวง
พร้อมกับรับฟังรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานที่สำคัญ
ในการสนับสนุนงานโครงการหลวง
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นสักขีพยานในพิธีแจกหนังสือ
อนุญาตให้ประชาชนอยู่อาศัยและใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
หนังสือโครงการป่าชุมชนและก็มอบรางวัลให้อำเภอ
ที่แก้ไขปัญหาหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่ได้ดี
นายกรัฐมนตรียังกล่าวภายหลังมอบเอกสารที่ดินทำกินนะครับว่า
ไม่เคยหวังจะมีอำนาจเพราะการได้มาซึ่งอำนาจ
ทำให้เกิดแรงกดดันที่จะต้องทำงานให้มากขึ้นตามที่ประชาชนคาดหวัง
ขณะนี้ยังถูกโจมตีว่าปฏิรูปไม่สำเร็จไม่เห็นผลจึงขอความเป็นธรรมด้วยครับ